คือจะบอกว่าไอ้เจ้าโควิดเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่ได้เลือกชนชั้นวรรณะ
เลือกอาชีพใดทั้งสิ้นนะคะมันติดได้กับทุกคน
รัฐมนตรีในไทยก็ติดมาแล้วนะคะ
ล่าสุดค่ะตำรวจนายหนึ่งติดโควิดพร้อมกับภรรยา
แต่สิ่งที่เขาอัดอั้นตันใจถึงขั้นว่าต้องไลฟ์สดเนี่ยนะคะ
ทำไงล่ะก็เลยโพสต์คลิประบายแบบนี้ค่ะ
มันสุดแล้วนะครับกับกับการบริหารงานของรัฐนะครับ
ผมในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งที่เป็นข้าราชการตำรวจนะฮะ คือ
ผมเนี่ยเอ่อไปตรวจหาเชื้อโควิดเมื่อวานวันที่สิบ
เมื่อวันศุกร์ครับเมื่อวานวันที่ยี่สิบสามนะวันนี้ทางโรงพยาบาลตำรวจโทรมาแจ้งว่าผมมีเชื้อโควิดนะครับ
แล้วก็ ด้วยความที่เราก็กังวลเพราะว่าเราลูกยังเล็กใช่ไหมครับแล้วเรากลัวเราก็เลยโทรประสานกับที่โรงพยาบาลตำรวจ
ผมเน้นนะโรงพยาบาลตำรวจแผนกฉุกเฉินนะครับ ตอนนี้พอลูกผมไปถึงแล้วนะครับ
แฟนโทรมาแจ้งว่า ทางเจ้าหน้าที่ที่นั่นบอกว่า เอ่อ ยายาที่ตรวจนะครับ
หมดและเวลานี้เป็นเวลานอกราชการ ผมผมผมพูดผมพูดไม่ออกเลยครับ
แล้วลูกผมเพิ่งเจ็ดเดือนอย่างเงี้ย แล้วเขาสัมผัสอยู่กับผมตลอดเวลาอย่างเงี้ย
น้องก็มีอาการหายใจคืดคาดแล้วก็หน้าแดงตัวร้อนอย่างนี้ครับ
โรงพยาบาลตำรวจแจ้งว่าเวลานี้เป็นเวลานอกราชการไม่มีไม่มียารักษาเงี้ยครับ
แล้วทางโรงพยาบาลแจ้งว่าตอนนี้ก็คือ ไม่มีเตียง เตียงสนามเต็มหมด

คือเป็นอีกหนึ่ง ข้าราชการสังกัด สำนักงาน ตำรวจแห่ง ชาติ เอาปรอทมาวัดไข้ด้วยตัวเองมีไข้สามสิบแปดจุด สอง เลยเดินไปที
ที่กล้าออกมาพูดความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือคนที่เป็นตำรวจเขาก็หวังลึกแหละค่ะว่าเขาเป็นตำรวจใช่ไหม
การรักษาสิทธิ์ต่างถ้าไปโรงพยาบาลตำรวจ
มันจะง่ายกว่าไหมเหมือนโรงพยาบาลพระมงกุฎ
ก็ทหารส่วนใหญ่ก็จะไปใช้บริการที่นั่นครอบครัวทหารถูกไหมคะ
ตำรวจนายนี้ เขาก็เช่นเดียวกันค่ะคุณ ผู้ชมฝนก็ออกมาดีเช่นกัน ออกมา
ตัวเองและภรรยาติดโควิดทีนี้กังวลแล้วค่ะ
ลูกน้อยเจ็ดเดือนกลัวว่าจะติดโควิดไปด้วย
เพราะตอนนั้นวัดไข้ลูกได้ สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะ
หายใจติดขาดแต่เขาโทรไปที่โรงพยาบาลตำรวจ
สิ่งที่ตำรวจนายนี้บอกก็คือฝั่งโรงพยาบาลตำรวจปฏิเสธ

ยา ยาอะไรหมดคือ น้ำยาที่ตรวจเชื้อหมดหรือว่ายารักษาหมด ยาหมด
แต่จากที่ฟังเหมือนน้ำยาที่ใช้ตรวจ เมื่อกี้เขาเขาพูด

พูดว่ายาที่ใช้ตรวจหมดน่าจะเป็นน้ำยาใช่ไหม

ค่ะ เพราะเขาอยากจะให้ลูกกับเมียเขาไปตรวจว่าเป็นหรือเปล่า
แล้วที่สำคัญทางโรงพยาบาลตำรวจอันนี้เขากล่าวอ้างนะคะ
โรงพยาบาลตำรวจบอกว่าเป็นเวลานอกราชการ

ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งเขาบอกว่า
ทางโรงพยาบาลแจ้งมาบอกว่าโรงพยาบาลเตียงเต็ม
ทีนี้โรงพยาบาลเองก็เลยประสานไปยังโรงพยาบาลต่าง

เอาล่ะคุณผู้ชมหลัง จากที่ เขาสะท้อนปัญหาออกมาแบบ นี้แล้ว ผลก็ออกวันนี้ใช่ ไหมครับที่ บอกเมื่อเมื่อเมื่อช่วง
นะคะแน่นอนว่าสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไปไวถูกไหมคะ
สังคมก็รับรู้นี่ค่ะกลายเป็นภาพนี้เลยนะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจนายดังกล่าวพร้อมกับครอบครัว
ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วนะคะ
โดยพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสตชโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีบุญยรัฐภุกเวศ
เป็นนายแพทย์สัญญาบัตรเจ็ดโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ร่วมกันชี้แจงบอกว่าเป็นการสื่อสารที่เข้าใจ
คลาดเคลื่อนระหว่างตำรวจนายดังกล่าวกับทางโรงพยาบาลตำรวจคลาดเคลื่อนยังไง
คือปุ้ยจะบอกว่าตำรวจกับตำรวจคุยกันเองไม่รู้เรื่องอะนะ

ทีนี้คุณหมอว่ายังไงคุณหมอชี้แจงว่ามันคลาดเคลื่อนยังไง

คือทั้งสองท่านชี้แจงบอกว่าตำรวจนายดังกล่าวมาตรวจคือวันศุกร์
แพทย์ได้นำตัวเด็กไปยังห้องความดันลบ
คาดว่าทางภรรยาอาจจะเข้าใจผิดเพราะความล่าช้า
กระทั่งทราบผลว่าเด็กติดเชื้อช่วงเที่ยงคืนของคืนวันที่
ช่วงแรกทางโรงพยาบาลตำรวจได้จัดคิวพร้อมกับหาเตียงรองรับ
แต่อาจไม่เข้าใจก็คือฝั่งตำรวจที่มาไลฟ์เนี่ย
อาจจะไม่เข้าใจกระบวนการทำงานของทางโรงพยาบาล

เนื่องจากผู้ป่วยมาพร้อมกันทีเดียวสามราย
และจะจัดให้อยู่ห้องเดียวกันทั้งสามคนคือพ่อแม่ลูก
ซึ่งการที่จะจัดอยู่พร้อมกันพ่อแม่ลูกสามคน
เป็นเรื่องที่ยากให้อยู่พร้อมกันแบบนี้นะคะ

แล้วทำไมไม่อธิบายให้เข้าใจตั้งแต่ตอนที่เขาไปหาล่ะ
ถูกไหมทำไมต้องให้เขามาใช้สื่อโซเชียล
แล้วก็มานั่งอธิบายที่หลังว่าเป็นการสื่อสาร
ที่มันคาดเคลื่อนเข้าใจผิดกัน
แต่สองประเด็นที่ไม่ได้อธิบายนะโฆษกสต
ก็คือยาหมด เรื่องยาผมพอให้ข้อมูลได้

ผมมีแหล่งข่าวที่ให้ข้อมูลผมมาผมขยายความให้ฟังเมื่อวาน
พูดไปนิดเดียว คือตอนนี้ยา
ตอนนี้ลองไปถามรัฐมนตรีดูนะครับวันนี้นักข่าวลองไปถามดูว่า

ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นข้อสมมุติฐานที่มองไปถึงว่า
สังเกตไหมว่าทำไมยอดของผู้เสียชีวิตมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ
ยังไงก็ตามนะฮะที่เอาข้อมูลตรงนี้มาไม่ได้ให้ตกใจให้ป้องกันตัวเอง

เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะง่อนแง่น
ง่อนแง่นง่อนแง่นนะฮะเตียงเองก็อยู่จำนวนจำกัด
เรื่องของหยูกยาเรื่องของวัคซีนก็มีประสบเขาเรียกอะไร
ข้อที่ไม่ราบรื่นแล้วกันผมพยายามหาคำที่มันดู

เมื่อวานนี้คุณหมอศิราชบอกว่าไม่ต้องรอให้ทางการสั่งกักตัว

ถูกต้องถูกต้องนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยใครติด
เราไม่ได้มานั่งโทษกันแล้วว่าเฮ้ยทำไมติด
เอามาแพร่เพราะตอนนี้ทุกพื้นที่

เราหาต้นตองไม่ได้แล้วว่าใครติดมาจากใครคุณผู้ชม
แต่หนึ่งอย่างที่อยากขอคุณต้องไม่ปกปิดข้อมูล
ว่าคุณไปพื้นที่เสี่ยงมาเพราะถ้าเกิดคุณปกปิด